โดยมีแฟนสาวคือคุณก้อยร่วมวิ่งด้วย
และตอนนี้ก็ได้เงินบริจาคมาแล้วร่วมกว่า สี่สิบ ล้านบาททีเดียวครับ
นักร้องชื่อดังตอนนี้ก็เริ่มออกวิ่งแล้วนะครับ
ทางปากอุโมงมงคลฤทธิ์นะครับ
ก็อยู่ที่เขตเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยาลาครับ
โครงการเก้าคนละเก้าเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศ
จากสุดเขตแดนใต้สู่สูงสุดแดนสยามนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มวิ่งแล้วก็มีทั้งดาราศิลปินนักแสดง
แล้วก็ก้อยรัชวินแฟนสาวร่วมวิ่งด้วยในเซตแรกนะครับ
นอกจากนี้ครับมีประชาชนชาวเบตง
แล้วก็นักวิ่งที่ทราบข่าวเดินทางไปร่วมให้กำลังใจ
และบางคนก็ร่วมวิ่งด้วยจำนวนมากทีเดียว

อันนี้เป็นยอดก่อนวิ่งบริจาคเข้ามาแล้วกว่าสี่สิบล้านบาท
วันแรกของการวิ่งตามถนนหลวงหมายเลขสี่หนึ่งศูนย์เบตงยะลาครับ
แล้วก็ไปแวะบริจาคทุนให้กับโรงเรียนบ้านด่านสันติราช
ก็มีทีมงานเก้าคนละเก้าร่วมควบคุมดูแล
มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงรักษาความปลอดภัยตลอดเส้นทางทีเดียวนะครับ
จังหวัดยาลาแล้วก็ไปสิ้นสุดที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงบรายครับ
รวมระยะทางถึง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร
ใช้ระยะเวลาทั้งหมด ห้าสิบห้า วันก็เกือบ สอง เดือน
แล้วก็จะสิ้นสุดที่อำเภอแม่สายวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้คือสิ้นปีนะครับ
พร้อมทั้งยอดเงินบริจาคเจ็ดร้อยล้านบาทครับ
โดยเงินทั้งหมดจะนำไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับ สิบเอ็ด โรงพยาบาล
เพื่อเป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาผู้ป่วยด้วย
ซึ่งทางโรงพยาบาลศูนยาลาเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่ได้รับบริจาค
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนยาลากล่าวว่า
โรงพยาบาลศูนยาลาเป็นโรงพยาบาลที่ดูแลการรับส่งผู้ป่วย
แล้วก็ส่งต่อในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
และยังคงมีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
จึงต้องใช้เครื่องมือจำนวนมากครับ
ซึ่งเงินที่ได้รับจากตูนนั้นก็ถือว่าจะไม่มากไม่น้อย
แต่ว่าทางโรงพยาบาลจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับประชาชนให้มากที่สุดครับ